สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ราย คือตัวเลข ติดเชื้อใหม่
ที่คุณหมอทวีสินแถลงไปเมื่อสักครู่
สถานการณ์แพร่ระบาดโควิดรอบนี้
จำเป็นจะต้องเอาคำเตือน

มาขีดเส้นใต้กันแล้วล่ะครับ

ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
คุณหมอสองคนที่ออกมาพูดออกมาเตือน
คนแรกคือหมอโอภาษย์การกวินพงศ์
ท่านเป็นอธิบดีกรมควบคุมโรค
ที่ให้สัมภาษณ์ในรายการนี้หลายครั้ง
กับคนที่สองศาสตราจารย์นายแพทยง
ภู่วรวรรณ หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญ
เฉพาะด้าน ไวรัสวิทยาของคณะแพทย์จุฬา
เอาของคุณหมอโอภาษย์อธิบดีกรมควบคุมโรคก่อน
คุณหมอโอภาษย์บอกอย่างนี้ครับ
การระบาดรอบนี้เชื้อได้กระจาย
ไปในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ

จึงขอเสนอแบบจำลองโมเดล โมเดลลิ่งในช่วงสงกรานต์

เป็นการศึกษาจากปีที่แล้ว
เพราะคาดการณ์ว่าจะระบาดระบาดใกล้เคียงกันมาก
คือเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาเมษา

คาดการณ์ว่าทุกคนจะมีกิจกรรมรวมถึงการเดินทางที่มากขึ้น

ช่วงเทศกาลสงกรานต์จะมีการพบป่าผู้คน

คูณสี่คูณหกคูณแปดเท่า
และกรณีที่เป็นการระบาดของเชื้อกลายพันธุ์
ก็จะเร็วขึ้น หนึ่งจุดเจ็ด เท่า
แล้วคุณหมอก็บอกอย่างนี้
อาจจะพบผู้ป่วยติดเชื้อได้วันละ หนึ่งพัน คน
และหากไม่มีการควบคุมไม่หยุดยั้ง
หรือไม่พยายามทำให้กิจกรรมต่างลดลง
แต่ละวันอาจจะพบผู้ป่วยวันละหลายพันคน
หรือหลายหมื่นคนก็ได้
ถ้าหากการเดินทางข้ามจังหวัดมีมากขึ้น
มันจะส่งผลให้มีผู้แพร่เชื้อโควิดเพิ่มขึ้น

นี่ เน้นว่านี่คือการคาดคะเนจากแบบจำลอง
ย้ำว่านี่ถ้าเราไม่ควบคุมเข้มข้นกันจริงๆเราจะเจอแบบนี้นะ
และนี่คือแต่ละวันจะพบผู้ป่วยติดเชื้อเป็นพันหรือเป็นหมื่นได้

ส่วนศาสตราจารย์นายแพทยงคุณหมอยง
ท่านบอกว่า สาเหตุการติดเชื้อที่แพร่กระจายอย่างรวดเร็วจากสถานบันเทิงขณะนี้
เป็นการติดเชื้อสายพันธุ์อังกฤษ
ซึ่งความเร็วก็เหมือนกันคือมันจะเร็วกว่าสายพันธุ์เดิม หนึ่งจุดเจ็ด เท่า
แล้วท่านบอกว่า แม้จะป่วยไม่มีอาการก็ตาม
แต่ปริมาณไวรัสก็มีมาก ทำให้การติดเชื้อแพร่ได้เร็วมากขึ้น
ในส่วนตัวแล้วยอมรับว่าเป็นห่วงการเดินทางช่วงสงกรานต์
ที่คนหนุ่มคนสาวนำเชื้อไปติดผู้สูงอายุ
ที่มีโอกาสป่วยและเสียชีวิตได้ง่ายตามวัย
ขณะเดียวกันสถานบันเทิงเป็นสถานที่อับ
ถึงแม้จะไม่มีการสัมผัสกันแต่การร้องเพลงการเล่นดนตรี
หรือการพูดเสียงดังเชื้อก็กระจาย ไปในอากาศได้
นี่ เรื่องโควิดสายพันธุ์อังกฤษ มันมีคำถามแทรกขึ้นมาว่า
เรา ทำไมเราเอาไม่อยู่
จำได้ไหมครับเมื่อหลายเดือนก่อน
มีหมอผู้รู้ออกมาบอกว่า

ใครที่ป่วยมาจากต่างประเทศต้องถูกกักตัว
แล้วต้องตรวจเชื้อสองรอบ
เพื่อให้ป้องกันเชื้อสายพันธุ์อังกฤษนี่แหละ

และไม่เล็ดลอดเข้ามาในเมืองไทยแล้ว

แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ
มันเกิดอะไรขึ้นกับระบบการป้องกันครับ
ทำไมอยู่อยู่ขึ้นมาปรากฏว่า
นี่ที่ระบาดกันเป็นไฟลามทุ่งเนี่ย
เป็นเชื้อสายพันธุ์อังกฤษ

ตั้งแต่เดินทางเข้ามาจากต่างประเทศแล้ว
เพราะว่าต้องกักตัวสิบสี่วัน

ที่มาระบาดกันในคลัสเตอร์ทองหล่อเนี่ย
เป็นเชื้อสายพันธุ์อังกฤษอันนี้ครับ เราคิดว่า มันมันมีข้อคำถาม
มันมีข้อสงสัยเอาล่ะ ทีนี้มา มาถึงเที่ยงวันนี้
เรา คาดหวังว่าเราจะได้เห็นอะไร ในทิศทางและท่าทีของรัฐบาล
เราต้องการเห็นความชัดเจนครับอยากเห็นทิศทางที่ชัดเจน
เพราะจนมาถึงเที่ยงวันนี้ ยังอีหลักอีเหลืออยู่
ระหว่างปล่อยเพื่อให้ ธุรกิจมันเดินไปได้ให้คนไปโน่นมานี่ได้
กับการที่จะล็อกคนไว้ให้อยู่กับที่เรายังไม่ชัดเจน
เรายังไม่มีความชัดเจนฝ่ายภาคธุรกิจท่องเที่ยวเราก็เข้าใจเขา
เขาก็อยากเรียกร้องว่าอย่าเพิ่งไปทำอะไร
ที่กระทบต่อการท่องเที่ยวในช่วงนี้เพิ่มเติมขึ้นมาอีก
เพราะที่เป็นอยู่นี้ก็แย่แล้ว เราจึงได้เห็นหัวข่าวว่า
รัฐมนตรีที่คุมการท่องเที่ยว มีหัวข่าวว่าพิพัฒน์วอนเที่ยวสงกรานต์
คืออยากให้คนเดินทางไปท่องเที่ยว ตามแผนเดิมตามเป้าหมายเดิม
ที่คุยกันไว้ รัฐมนตรีต้องการที่จะให้คนไปท่องเที่ยว
ตามแผนที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้เตรียมไว้
เพื่อไปส่งเสริมเรื่องกระแสเศรษฐกิจ ในขณะที่ฝ่ายหมอ
ฝ่ายหมอก็ยืนยันชัดเจนโดยคุณหมอยงว่าการเดินทางการเคลื่อนย้ายคน
เป็นจำนวนมากในช่วงสงกราน น่าเป็นห่วงมาก
โดยเฉพาะการที่ลูกหลานนำเชื้อไปติดผู้สูงอายุ
ความหมายของคุณหมอยงก็คือ ไม่อยากให้มีการเดินทาง
ไม่อยากให้มีการเคลื่อนย้ายคนในช่วงนี้ อยู่กับบ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
เอาคำเดิมมาใช้กันอีกทีนึง อ้าวแล้วตัวนายกรัฐมนตรีล่ะ
นายกรัฐมนตรีเองก็ออกกักกักครับ เพราะท่านต้องคำนึงถึงภาคส่วนหลายภาคส่วนหลายด้าน
ต้องบริหารด้านจิตใจของคนหลายฝ่าย นายกถึงบอกว่า
สงกรานต์ไม่ได้มีปีนี้ปีเดียวนะครับ แปลว่าอะไร
แปลว่าปีนี้หยุดเที่ยวเสีย หยุดเดินทางไปสงกราน
ปีหน้าปีไหนก็ยังเดินทางไปสงกรานได้สงกรานยังมีอยู่ทุกปี
ถ้าฟังอย่างนี้นายก ไม่ห้ามเดินทางแต่ขอร้องว่า
ถ้าไม่เดินทาง ก็จะดีที่สุด และถ้าเดินทางก็ต้องระมัดระวัง
ฉะนั้น ไอ้นโยบายพบกันครึ่งทางแบบนี้ครับ ที่มันไม่ชัดเจน
เดินทางได้กลับไปบ้านได้แต่ต้องระวังตัวให้มากที่สุด
กาดต้องไม่ตกซึ่ง มันคุมได้ยากมากครับ
คนแห่กันไปอย่างนั้นเนี่ยคุมได้ยากเหมือนกับคนแห่ไปในผับที่ทองหล่อ
แล้วคุมได้เหรอครับ ไปอยู่กันเป็นร้อยร้อยเป็นพันอย่างนั้นเนี่ย
เหมือนกันการเดินทางสงกรานก็เหมือนกัน
ฉะนั้น ทิศทางและนโยบายครึ่งครึ่งกลางกลางแบบนี้เนี่ย
ก็ทำให้ต้องคอยลุ้นอย่างระทึกว่าหลังสงกรานต์กลับมา
สถานการณ์แพร่ระบาดจะเป็นยังไง มันจะเป็นแบบจำลองที่คุณหมอโอภาสการกวินพงศ์
อธิบดีกรมควบคุมโรคฉายภาพให้เห็นหรือเปล่า
ว่าวันหนึ่งอาจจะติดหลายพันและอาจจะเป็นหมื่น ผมคิดว่า แบบจำลอง ที่ว่านี้เป็นไปได้
ถ้าเรายังไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ฉะนั้นเราก็ได้แต่คาดหวังว่า
ขออย่าให้เป็นอย่างที่คุณหมอโอภาสบอก ขออย่าให้เป็นอย่างที่ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงผู้วรวรรณบอก
เพราะนั่นจะเป็นฝันร้ายของประเทศ วันนี้เนี่ย
ติดไปแล้วสี่ร้อยห้า วันหน้าจะอีกกี่ร้อย
เราไม่รู้ มีคนกล่าวกับผมว่า ระบบธุรกิจบ้านเรามันซับซ้อนเกินไป
ที่ระบบสาธารณสุขจะไปจัดการได้ ระบบธุรกิจบันเทิงบ้านเรา
มันซับซ้อนเกินไปที่ระบบ สาธารณสุขจะไปจัดการได้ นี่คือคำพูดที่ผมคิดว่า

อยู่ในใจเรา รัฐบาลจะเอายังไงเอาให้ชัดครับ
มิฉะนั้นแล้วเราไม่อยากเห็นภาพของการฝันร้ายหลังจากสงกรานต์ผ่านไป
นี่คือคำเตือนจากหมอสำคัญสองคน ขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะฮะ
ที่ขีดเส้นใต้หนาไว้เลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องคำเตือนของคุณหมอนะฮะ